สังเกตว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนแล้วก็บริเวณตอนกลางฝั่งตะวันตกจะสังเกตว่าท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับ
แดดส่องค่อนข้างแรงละทีเดียว
แต่ว่าช่วงเย็นหน่อยจะสังเกตว่ามีกลุ่มเมฆเข้ามาปกคลุมค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
ดังนั้นจะทำให้ช่วงเย็นครับอากาศนั้นค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าว
หลังจากนี้เป็นต้นไปอากาศเย็นที่มีการแพลลงมาอีกหนึ่งระลอก
ก็จะมาเจอกับอากาศชื้นที่ปกคลุมอยู่แต่เดิม
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีลักษณะการก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้น

สิ่งที่ตามมาก็คืออากาศเย็นที่จะได้สัมผัสกันท้องฟ้าอึมครึม
ที่ทำให้ในช่วงกลางวันนั้นแดดจะไม่แรงเหมือนช่วงวันสองวันนี้
ในขณะเดียวกันครับกระแสลมที่มาทางฝั่งตะวันออก
ก็ทำให้คลื่นในบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอ่าวไทยมีกำลังแรงด้วย
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ
จะสังเกตว่าวันนี้ในช่วงค่ำๆหน่อยก็มีโอกาสเกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับอีสานตอนล่าง
หลังจากนั้นก็จะมีการกระจายตัวไปบริเวณพื้นที่อีสานตอนบนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็คงต้องระวังหน่อย
เพราะว่าหลายจุดมีโอกาสเจอฝนตกหนัก
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับก่อนหน้านี้
อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเลยทีเดียว
หลังจากนี้พอกระแสลมเปลี่ยน
อากาศก็จะเย็นลงนะครับวันสองวัน
หลังจากนั้นอากาศก็จะค่อยร้อนขึ้นอีกครั้งหนึ่ง

มีโอกาสที่จะเจอลมหนาวกำลังแรง
ที่จะมีบทบาททำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในเมืองไทย

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ